คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้หน่อยค่ะก็กลายเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
น้องฆ่าพี่ดับคาสวนยางยิงพี่ไปห้านัด
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวน้องสาวได้แล้วนะคะแล้วน้องก็ถูกเค้นทั้งคืนเลย
จนมาเมื่อเช้าน้องก็สารภาพด้วยว่าที่ก่อเหตุเนี่ยมันเป็นปมขัดแย้งเรื่องที่ดินที่มีมานานแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนาง กัญญาพัฒน์พรมขวัญอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ
จังหวัดสุราธานีแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าผู้ตายมีบาดแผลถูกยิงห้าแผล
ที่ศีรษะด้านหลังท้ายทอยเหนือหูแล้วก็ที่หน้าท้องขวา
ศีรษะด้านหลังใบหูซ้ายแล้วก็เหนืออกซ้าย

คือลักษณะถูกกระหน่ำยิงนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะประชิดตัวด้วยนะ
ใช่ค่ะตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
มีมือถือตกอยู่เครื่องนึงมีมีดพระตกอยู่หนึ่งเล่ม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจากการสอบสวนเบื้องต้น
ก็ไปสอบถามลูกของผู้ตายอายุยี่สิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังด้วยนะ
ว่าตอนนั้นแม่ก็เดินมาจากบ้านอยู่ห่างจากจุดตรงนี้ประมาณสามร้อยเมตร
แม่ก็เอากาแฟเอากระติกน้ำมาในสวนยางจะไปเลี้ยงวัว
ตัวลูกชายเก็บน้ำยางพาราอยู่ใกล้ห่างจากจุดตรงนั้นประมาณสองร้อยเมตร
ได้ยินเสียงปืนนะรัวยิงหลายนัดเลย
แล้วลูกชายบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับใคร
มีอยู่เรื่องเดียวเรื่องการแบ่งแย่งที่ดินมรดกกับญาติด้วยกัน

ใช่ค่ะคือจริงสารตัดสินแล้วแต่ก็มีปัญหาเรื้อรัง
ก็คิดว่าญาติน่าจะก่อเหตุ
ทีนี้ชุดสืบตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกวรวิทย์เจริญสุภผล
ผู้กำกับสพเขานิพันธ์ก็ลงพื้นที่
แล้วไปจับกลุ่มตัว นางออนอุมาชูช่วยสุวรรณได้

นางออนอุมาเนี่ยเป็นน้องสาวแท้ของ นางกัญญพัฒน์ผู้ตาย ครับ

อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านคลองรำพา
แล้วมีอาวุธปืนด้วยก็คืออาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
ทีนี้ค่ะก็มีการนำตัวไปเค้นสอบ ครับ
แล้วทีมข่าวของเราตรวจสอบช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางพันตำรวจเอกวรวิทย์ผู้กำกับสพเขานิพันธ์เนี่ย
ก็มีการสอบปากคำนางออนอุมา
หลังจากที่เค้นสอบกันมาอย่างหนักเมื่อคืนนี้
สุดท้ายนะรับสารภาพนะ ว่าเป็นคนฆ่าพี่สาวแท้ๆด้วยมือของเธอเองใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจอกันระหว่างทาง

จังหวะนั้นมีการยื้อแย่งมีดพระกันด้วย
แล้วหลังจากนั้นตัวของนางออนอุมา
เอาปืนของสามีที่พกมายิงใส่พี่สาวจนหมดแม็กซ์เลยค่ะ
แต่เธออ้างแบบนี้ครับเธออ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
ป้องกันตัวเพราะว่ามีการแย่งมีดพระกันแล้วเธอจะถูกทำร้ายเหมือนกัน
เธอก็เลยเอาปืนยิงใส่พี่เลยนะ ครับ ค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปบ้านญาติกระทั่งถูกจับตัวไว้ได้ในที่สุดนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วจังหวะที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนที่ตำรวจพาตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
จังหวะที่นางออนอุมายกมือไหว้แล้วก็เอ่ยปาก
นี่ฮะ จุดเกิด เหตุ ว่าขอโทษพี่ เออ
เอ่ยปากแบบนี้พี่เฮอนุ้ยขอโทษ
ใช่ค่ะ พูดแบบนี้นะฮะ
แล้วตอนที่มีการสอบสวนเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยก็ขอยาแก้ไข้
ลดปวดลดไข้จากเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าปวดหัวแล้วก็อ่อนเพลีย
ผู้กำกับบอกนะคะบอกว่าจากการสอบสวนจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
พบว่าตัวนางออนอุมาก่อเหตุคนเดียว
แล้วสามีปืนเป็นของสามีถูกไหม
ตำรวจก็ต้องเชิญตัวสามีมาสอบปากคำด้วย
แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะก็จะส่งฝากขังนางออนอุมาเลย

ก็ฝากเอาไว้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะ
แล้ววันนี้ก็จะนำร่างไปที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี

และให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วย
คดีนี้ตำรวจก็คลี่คลายคดีได้อย่างรวดเร็ว
เพราะสุดท้ายก็เป็นน้องฆ่าพี่เอง
แล้วก็ปมที่รับสาภาพก็คือปมเรื่องของการแบ่งสมบัติ